คือเหมือนโดนรถเก่งของผู้หญิงคันหนึ่งปาดหน้า
จังหวะนั้นลงมาเลยลงมาจะเคลียร์เลย

ไม่ใช่ เดี๋ยวฟังก่อนฟังก่อน มึงมันอยู่ ยูเทิร์น
ก็อยู่ซ้ายดิ ฉันเห็นคุณมาซ้าย ฉันก็เลยออกขวา กูก็หลบให้มึง
อย่ามาทำอย่างนี้ฉันก็หลบให้คุณแล้วคุณจะมา
ไม่ใช่ก็คุณมาซ้ายไง เข้าใจว่าคุณมาซ้ายไหม
ฟังนะเว้ย ไม่ฟัง คุณมาสาย คุณมาสาย ฉันเห็นคุณมาสาย แล้ว มึงตัด มึงตัด

คุณมาซ้าย ช่วยด้วยค่ะ ตัดหน้าเขาไอ้ หน้าเขาแล้วมึงยัง

คือลงมาเถียงอย่างเดียวก็น่าจะพอแล้วฮะ

เขาเล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุเธอไปรับลูกสาวที่เรียนพิเศษ

ตอนนั้นเธอเลี้ยวกลับรถด้านหน้าโรงเรียนของลูกนี่แหละ
เป็นจังหวะเดียวกับที่รายเดอร์คู่กรณีเนี่ย
เสื้อเหลืองๆม่วงๆนะนะขี่มอเตอร์ไซค์มาจากทางตรงเธอบอกตอนนั้นเธอเห็นว่า ไรเดอร์อยู่เลนซ้าย พอเธอเลี้ยวกลับรถ

อันนี้ที่เธอบอกนะ พอรถไปจอดติดไฟแดงครับ

ไม่แน่ใจใช่ไขควงหรือเปล่านะลงมาต่อว่าเธอด่าเธอหยาบคล้าย
จังหวะหนึ่งเหมือนจะเอาไขควงมาฟาดหน้าเธอด้วย
เธอก็กลัวสิเพราะว่าเธอไม่ได้อยู่ในรถคนเดียว
ลูกสาววัยเก้าขวบนั่งมาด้วยก็เลยเอามือป้องไว้ครับ
แล้วก็เปิดประตูออกไปจนโดนเขาเนี่ยผลักประตูใส่เธอก็เจ็บที่หัวไหล่ด้วย
เธอจะอธิบายว่าฉันไม่ได้ขับปาดตั้งใจจะหลบทางให้คุณซะด้วยซ้ำแต่ว่ารายเดอร์ไม่ฟังเลยครับก็เลยเป็นตามคลิปเธอยอมรับว่าหลังเกิดเหตุยังกลัวอยู่เลยยังรู้สึกไม่ปลอดภัยทั้งทั้งที่รถเนี่ย
คือมันแค่ปาดกันยังไม่ได้เฉียวชนเลย
หลังจากนี้ครับเดี๋ยวจะไปแจ้งความที่สนบางชัน
แต่ถ้าพี่รายเดอร์นะพี่รายเดอร์เมื่อสักครู่ไม่แน่ใจว่าค่ายไหนอะ